ค่ะเพราะว่าวันนี้คืออึ้งมาก
น้องออมร้องเพลงจีนเป็นเรื่องเป็นราวออกงานอีเวนต์ได้ด้วย
ก็ต้องมีเพลงหากินกันบ้าง

เย่กวางค่ะแปลว่าแสงของพระจันทร์
แสดงว่าคือร้องร้องออกงานบ่อยแล้วเพลงนี้
เออจริงเพลงนี้ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่ามันจะมีเพลงที่บ่อยกว่านี้แหละ
แต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าช่วงนึงเราก็อยากเปลี่ยน
ร้องเพลงอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือมีสไตล์แล้วก็มีเอกลักษณ์ดีแล้วก็
จริงแล้วเพลงนี้เราก็เลือกโทนเสียงที่มันค่อนข้างจะเราร้องไม่ยาก
เสียงเรามันพอดีแก๊ปอะไรอย่างนี้ค่ะ

อีเวนต์อีเวนต์ที่มีคนจีนมาเยอะค่ะ
วันนี้ก็มาเป็นคณะสินค้าของไทยแต่ว่าไปตีตลาดที่จีน
ใช่คือในส่วนของออมออมรู้สึกภูมิใจนะ
แล้วก็ดีใจมากที่แบรนด์คนไทยได้แบบไปไกลกว่าที่เราคิด
แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาเติมเต็มจุดตรงนี้
ที่ทำให้เขาได้ไปไกลกว่าเดิมอีกอะไรอย่างนี้
แล้วก็ดีใจมากที่เขาเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ

ก็รู้จักแล้วก็ทำให้ทำให้แบรนด์ก็เป็นที่รู้จักด้วยอะไรอย่างนี้
ปีหน้าคงได้ใช้บริการกันต่อเนอะ

จริงช่วงนี้ยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นแหละ

ก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะทำให้ร่างกายแบบกลับไปหนักอีก
อะไรอย่างนี้ก็เลยขอให้สบายไปก่อน
แต่ว่าก็มีผลงานค่ะมีผลงานเพราะว่า
เป็นโปรดักชั่นจีนที่มาถ่ายที่ไทย

ไม่ต้องแบบว่าบินไปมา

เป็นหนังจีนถ่ายเดือนหน้าค่ะ

ไม่แน่ใจเลยแต่ว่าก็จะมีทั้งหนังแล้วก็ละครที่ถ่ายที่ไทยนี่แหละค่ะ
เราก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้ทำงานในงานของต่างประเทศ

ลุยหนัง ค่ะ ละครพี่ติ๊กอีกกัญญาลัน
อ่าใช่กำลังจะออนแล้ว
ด้วยดีใจด้วยไหม ดีใจด้วย
แต่เรื่องนี้สวยมากวันก่อน fitting เห็นภาพอยู่
ใช่ก็คือเหมือนเราไม่เคยถ่ายโปสเตอร์กัน
แล้วพอเรารู้ว่าเราใกล้จะได้ฉายแล้วเนี่ย

เขาก็อยากให้มีภาพโปสเตอร์สวยออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทิตย์ค่ะ ค่ะก็ต่อจากริมฝั่งไหม

แต่ว่าไม่แซวไม่ได้นะคะที่ลงรูป
ที่นั่งทานกันอะ คือคือมัน ก็
ช็อกโกแลตที่มาฉลองครบรอบหนึ่งปีหรือว่าเราทานปกติอยู่แล้ว
ปกติไม่ค่อยได้ทานค่ะโดนห้าม

บอกว่าเราแบบไม่ได้เลยอ้วนมาก
แล้วเราสั่งมาเขายังจะกินอีกเหรอ
ไม่ใช่วันนี้มันวันสำคัญไม่ใช่เหรอเลยบอกเออจริงด้วยเว้นวันหนึ่ง
แต่ความรู้สึกก็คือเป็นตามที่เขียนเลยไหมคะ?
เป็นตามที่เขียนตามที่เขียนคือคืออย่างหลังที่ออมสัมภาษณ์มาตลอดอะไรอย่างนี้
ค่อนข้างจะแบบไม่มีความซับซ้อนแล้ว
ตอนนี้ออมก็จะพูดความรู้สึกหรือเขียนอะไรที่ออมรู้สึกออกไปจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เป็นแบบนั้นจริงแล้วเราก็รู้สึกว่า คือมันมันมัน just แค่เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของของเรา

ใช่คือจริงเราไม่ได้ต้องการแบบพรีเซนต์อะไรที่มันแบบเรียบง่ายอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันด้วยสถานการณ์ที่เราอยู่ต่างจังหวัด
แต่ว่าเราก็แฮปปี้สำหรับโมเมนต์ที่มันมีแค่นี้คือ
คือออมว่าแบบอย่างเค้กช็อกโกแลตมันเป็นสิ่งที่ออมกับเขาชอบ
แล้วก็มันก็ just เป็นแค่ symbolic อะค่ะ
จริงแล้วเหมือนการได้เราแบบได้ทบทวนได้พูดคุยสิ่งที่ผ่านมาทั้งหนึ่งปี
ว่าเรามีข้ออะไรผิดพลาดที่เราควรปรับปรุงเพื่อต่อไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเหมือนเปิดโอกาสให้ได้มีเวลาพูดคุยกันค่ะ

ดุดุเลย
กลัวแทนจัง ก็
เขาก็บอกว่าเขาขอโทษนะบางทีเขาอาจจะดุไป
แต่ก็เขาก็เป็นห่วงเนาะ ใช่

คนก็เข้ามาคอมเมนต์แซวอะไร

ก็ค่ะเพื่อนในวงการอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็เลยบอกว่ามาแซว

ช่วงนี้อาจจะเป็นปีที่มีผลงานออกมา

กัน ค่ะขอบคุณค่ะ